ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะโชเฟอร์ขับรถตู้
ไปจับได้ว่าเมียปันใจเธอปันใจครับ
แอบจับได้ว่ามีผู้ชายคนอื่น
ทีนี้ระแวงค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมคะ
ไปเอาอาวุธปืนมายิงแสกหน้าสามนัด
สองนัดด้านหนึ่งนัดเข้าที่ใบหน้าเต็มเต็ม
ตอนนี้อาการสาหัสนะคะส่วนคนยิงฝ่ายสามีทำไง
ยิงเสร็จปุ๊บขับรถมอเตอร์ไซค์หนีขี่รถมอเตอร์ไซค์หนี
แต่ไปสำนึกผิดเพราะว่ายังรักเมียค่ะ ครับ
ตัดสินใจมอบตัวกับตำรวจนะคะนี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือร้านตัดเย็บเสื้อผ้าในซอยเวียงบัว
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบเก้า ปี ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้าแล้วนะคะ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ใบหน้าหนึ่งนัด
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยคือต้องให้การกับตำรวจบอกว่า
ผู้ก่อเหตุคือสามีของคนเจ็บ
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นี่โดนใบหน้าตรงนี้คุณดูนะหนึ่งนัด
อาวุธปืน สั้นไทยประดิษฐ์ ทีนี้วันเดียวกันเลยค่ะคุณผู้ชมฝ่ายสามี
ชื่อว่านายสมเจตอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะตัดสินใจไปมอบตัวกับตำรวจโรงพักช้างเผือก
พร้อมกับอาวุธปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะ
สมเจตสารภาพบอกว่าลองฟังเขาเล่าหน่อยนะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณไม่ควรจะใช้ความรุนแรงแบบนี้นะคะ
เขาตัดสินใจเขาบอกกับตำรวจเขาบอกเขาเป็นคนยิงภรรยาจริงนะ
ผมเองมีอาชีพเป็นโชเฟอร์ขับรถตู้อยู่กินกับภรรยามาเกือบยี่สิบปี
มีลูกด้วยกันสองคนคนโตสิบห้าคนเล็กแปดขวบ
เลี้ยงครอบครัวมาตลอดจนกระทั่งสามารถเปิดร้านตัดเย็บเสื้อผ้าให้กับภรรยาได้
แต่ภรรยานั่นแหละไปมีชายอื่นมาติดพันธุ์แอบคบกันมานานปีกว่าแล้ว
แล้วก็มีปากเสียงเรื่องนี้กันมาตลอดเราก็ถามคุณสมเจตคุณเห็นเหรอคุณรู้ได้ยังไง
ผมจับไม่ได้ค่ะหนังคาเขานะเพราะว่าผมต้องไปทำงานไปขับรถตู้
เอาล่ะหลังจากนั้นก็มีปากเสียงหนักข้อขึ้นยอมรับว่าทุบตีภรรยา
สุดท้ายคุณสมเจตทำไงย้ายออกมาเช่าห้องพักอยู่เพียงลำพัง
แล้วก็คอยติดตามพฤติกรรมของภรรยาตลอดจนกระทั่งไปเห็นว่ามีผู้ชายมารับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยขับรถตามไปไม่ทันค่ะพอเลิกงานก็เลยไปหาภรรยา
แล้วสุดท้ายจ่อยิงไปที่หน้าสองนัดก่อนกระสุนด้านอย่างที่บอกไป
ก็เลยยิงเพิ่มใหม่เป็นนัดที่สามคราวนี้แหละโดนเลยนะคะ
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บคือหนีแหละตอนแรกแต่ว่าสำนึกผิดไง
ยืนยันว่ายังรักภรรยาแต่ทำไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ

เขาก็ไม่น่าจะทำกับผมอย่างนี้ไงครับเพราะว่า

ผมเห็นเมื่อวานละเมื่อวาน

ก็ เข้าใจในมุมเขานะอืมเนี่ยค่ะ เขาบอกเขาเห็นมารับกันเหรอ

เพื่อนที่ทำงานขับรถตู้ด้วยกันเข้ากอดให้กำลังใจสมเจต
แต่ว่าสุดท้ายแล้วตำรวจเขาก็ต้องทำตามกระบวนการนะ

ส่วนแม่สมเจตบอกว่าลูกชายเป็นคนดีหาเลี้ยงครอบครัว

คิดว่าลูกชายคงถึงที่สุดแล้วก็เลยก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
แม่ก็ตกใจอะเนอะ อืม
เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยข้อหาอะไรยิงแสกหน้าขนาดนี้
พยายามฆ่านะคะข้อหาพยายามฆ่าเลยค่ะ

ส่วนตอนนี้อาการผู้บาดเจ็บเนี่ยอ๋ออาการปลอดภัยแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะ นี่เนี่ยเนี่ยโอ้โหใกล้ตามากเลยค่ะ ยิงไปแล้ว